ยุคนี้รู้สึกว่ารถยนต์ไฟฟ้าได้รับความนิยมกันเยอะ
ถ้าคนเราจะเปลี่ยนมาใช้รถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย

ประหยัดน้ำมันเนาะขับสบาย

ล่าล่าผี ทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ ไหมคะว่าเทสลา อันนี้คือคือ

แล้วมันมีคอนเทนต์ที่เมืองนอกเขาขับเทสล่าไปสู่ศาล
แล้วก็เจอว่าเหมือนมีคนยืนล้อมอยู่เต็มไปหมดเลยอะ
เซอร์มันจับได้ว่าเป็นคนแต่มันไม่มีใคร

ผู้หญิงเมื่อสักครู่นี้คือพยาบาลอันนะคะ ลอง ดูนะคะทุกคนรู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ

อุ้ยเดินตามรถเลยอะ ไม่แน่นะ เฮ้ย หมดแล้ว ก็ที่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย เฮ้ ย เฮ้ยข้างหลังไม่มี

คือระบบของเทสล่าเขาจะแบบแสดงให้เห็นเลย
คือปกติถ้าเป็นเซ็นเซอร์ทั่วไปก็จะ

แล้วก็เป็นสีเขียวสีเหลืองสีแดง
เป็นกรอบล้อมรอบว่าจะแดงเขียวชนไม่ชน
แต่เทสล่าเนี่ยเขาจะจับวัตถุได้ว่ามีวัตถุอะไรอยู่รอบรถเราบ้าง

ถ้าเป็นคนก็จะเห็นเป็นคนแบบเป็นรูปเป็นร่างอย่างนี้เลยแล้ว

เดินตามอะแล้วมีบางจังหวะย่อเหมือนเหมือนจะวิ่ง
เดินตามรถอ๋อเขาขับรถช้าอย่างนี้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะเขาวนหลายรอบนะพี่อุ๋ยไม่ได้วนรอบเดียวอะ
นี่เขา มันอยู่มีอยู่ช่วงนึงเขาก็เลยลองเปิดเทียบดูระหว่างกล้องหน้ากล้องหลังเขา
นี่เห็นไหม ถูกต้องข้างหน้าเป็นหมาแล้วก็เป็นทางโล่งเลย
ขอดูภาพที่เห็นกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็เซ็นเซอร์รถที่ว่าจอใหญ่ๆคู่กันหน่อย
ข้างหน้านั่นเป็นเมนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวเราจะหยุดภาพให้ดูตอนที่มีกล้องหน้ากล้องหลัง ถังขยะนี่เหมือนคนเดิน
เหมือนมีคนเดินด้านท้ายฝั่งซ้ายใกล้อยู่ก็เข้าไปใกล้นี่นี่ มาทางขวาแล้ว
แต่ข้างหน้าไม่มีคนเลยเห็นไหมคะ ข้างหน้าข้างหลังที่วนไปมันไม่มีใครเลยอะเอา
แต่คนมันอยู่หลังรถใช่ไหม ใช่แต่เขาก็วนโดยรอบรอบเมนไงพี่อุ๋ย
ก็ไม่เห็นมีคนตรงไหนเลยไงมีหมาตัวนึงอะ อ่า เดี๋ยวต้องเอาอันกล้องหลังที่เห็นสุนัขตัวหนึ่งอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ อ่านี่นี่นี่หยุดไว้หน่อยหยุดภาพไว้หน่อยเพื่อจะดูจอขวามือ อ่า อ่าไม่เป็นไรอ่าเนี่ย
ขอหยุดตรงนี้หน่อยไม่ทันซะแล้ว ตรงหมาใช่ไหมหยุดตรงหมาใช่ไหม
อยากจะให้ท่านผู้ชมเห็นว่ากล้องหน้าเนี่ยอยู่ข้างบนกล้องหลัง อยู่ตรงซ้ายหรือขวาอะไรยังไง
ค่ะ อ่าเนี่ยตรงนี้ต้องหยุด มันหยุดไม่ทัน อ่าไม่เป็นไร อ่าว่าไปเลยฮะคุณรัชพร
ค่ะ มันว่าไม่ได้เพราะว่าไม่เห็นของจริงก็เลยต้องส่งคนไปดูค่ะพี่อุ๋ย
ไปไหมคะพี่อุ๋ย อ่าไปฮะใครไปอ่านี่นี่นี่ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมอ่าท่านผู้ชมฮะคือขวามือน่ะคือระบบเซ็นเซอร์
ใช่ค่ะ ถูกต้อง ตัวรถคือสีส้มส้มนี่แหละ
ถ้ามีวัตถุอะไรอยู่อยู่รอบข้างเขาเนี่ยมันจะขึ้นมา เขาก็เลยลองเปิดเจ้าของรถเลยลองเปิด ถูกต้องค่ะ
เทียบดูว่ากล้องจริงของเขาเนี่ยข้างบนนั่นคือกล้องอะไรกล้องหลังเหรอหรือกล้องหน้าที่เห็นสุนัข
กล้องหน้าค่ะ กล้องหน้า ส่วนข้างล่างขอขออภัยกล้องหลังกล้องหลัง
กล้องหลังเห็นสุนัขใช่ไหมส่วนข้างล่างจะเป็นกล้องมุมอื่นที่เห็นภาพจริง
กับขวาฝั่งซ้ายเนี่ยคือด้านซ้ายของตัวรถฝั่งขวาก็คือด้านขวาของตัวรถ
เพราะฉะนั้นเขาบอกถ้าไอ้ไอ้เซ็นเซอร์ขวามือวัตถุที่เห็นคนวิ่งไปวิ่งมาย่ออะไรตามรถ
เขาก็เปิดกล้องหลังดู เห็นหมาตัวหนึ่ง อ่าเป็นหมาตัวเดียวมันไม่มีคน
เห็นมีคนเลย ก็เลยหลอนเลย ไม่มีไงคะ อ่า พี่ติต้องไปแล้วแหละ
พาเดินดูรอบบอกว่าเมนนี่ก็เป็นเมนใหญ่นะผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วล่ะ

หน้าเทพต่างอยู่ตรงผนังแล้วก็ราวบันได

นี่เป็นเทพต่าง
ลุงสุนทรบอกผมเป็นสับปะเหลอมาสามสิบปีแล้ว
เรื่องแปลกผมก็เคยเจอ
ที่ผ่านมาผมเจอดวงไฟประหลาดลอยอยู่ใกล้เมน
นี่หลายเดือนก่อนเพิ่งเจอเอง

ผมก็เลยคิดว่าดวงไฟนั้นน่ะน่าจะเป็นดวงจิตของคนตาย

นี่ล่าสุดรู้ว่ามีคนมาขับรถรอบเมนแล้วเจออะไรแปลก
ผมว่าสัมภเวสีแน่
ตามวัดจะมีสัมภเวสีมันก็ไม่แปลกใช่ไหมล่ะ
ผมว่าจริงนะพวกนี้ผมเคยเห็นมันจริงนะ

ยังบอกว่าถูกเขาก็ไม่ได้บอกว่าอะไร
เราก็เลยไปคุยกับพยาบาลอันหรือว่าคุณอันธิการนะคะ

ผมอยากทำคอนเทนต์ดูว่ามันมีจริงป่ะ อื้อหือ
ผมอยากลองมาดูในในเมืองไทยหน่อย
เมืองนอกไปสุสานเมืองไทยมาวนรอบเมนเลยดีกว่า

โอ้พี่คันหนึ่งก็ไม่ใช่ถูก

พี่ซื้อมาเพื่อพิสูจน์ผีเลยเหรอพี่?
มันก็คงอยากอาจจะอยากเปลี่ยนรถอยู่แล้วหรือเปล่า
มา วัดใหม่อยู่สงัดวันพระใหญ่สิบสี่ตุลาคม
ผมมาเลยมากันสี่คนทุกคนอยู่ในรถหมด
มันเป็นวิญญาณแน่
และผมไม่เชื่อว่าจะเกิดจากระบบเซ็นเซอร์ผิดพลาดหรอก

ทดสอบที่อื่นๆด้วย

แต่ก็รู้สึกขนลุกเหมือนกันก็คิดว่าอาจจะใช่

ก็จบด้วยการถ่ายทำเสร็จจบแล้วก็กลับบ้าน

คือเราไม่ได้ทำคอนเทนต์แบบให้คนติดตามใช่ไหม
คือเอาจริงคือมันเป็นการที่เซ็นเซอร์รถของจริง
ที่เราถ่ายไม่มีการเอาจากเซตอัพอะไรเลย
ไม่มีคนไปยืนรอบข้างเลยค่ะ
คือทุกคนสี่คนคือนั่งอยู่บนรถหมดเลย
ใช่ครับ อะ
พี่ติเลยบอกอีกสักรอบได้ไหมเดี๋ยวขอ

ท่านผู้ชมบอกพี่ติต้องไปกลางคืน

เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดำๆเมื่อกี้ ให้
ให้ดูว่ามันมืดจริง
เราให้คุณกิตนันพาทีมงานขับดูเผื่อจะเจออะไร
ทดลองขับให้คนเดินผ่านด้วยทดสอบนี่เห็นไหม
ให้คนเดินผ่านมันเห็นเป็นเซ็นเซอร์คนเห็นไหมคะ
แล้วขวา มือจะเห็นไหมอ่า นั่นเห็นไหม อ่าพอ มีคนเดินผ่านจะเห็นเป็น ข้างบนคือกล้องหลังนะอ่าเห็น ไหม นี่นี่
คนเดินผ่านก็เห็นว่าเป็นคนเดินเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ขาวเดินอยู่รอบเลยนะ เมื่อกี้คนเดินผ่านอ่าทดสอบเซ็นเซอร์เรียบร้อยแล้ว
ไป ทุ่มตรงขับวนรถรอบเมนสามรอบ
หมาตัวนี้มันยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่หมาวัดแหละ
สองรอบแรกไม่มีอะไรเลยจนรอบสามพี่อุ๋ย เป็นยังไง
คนเดินผ่านหน้ารถไปที่โกรธใส่อัฐิหลังเมน

ขอดูคลิปหน่อย นั่นไงสองคน สองคน ใครวะ
ใครเดินอยู่เนี่ย สองคนเลย สองคน ไม่มีหมาด้วย เออ ข้างหน้าไม่มีหมา

เดินเข้าโกรธไปเมื่อกี้ เดินเข้าโกรธไป

ส่วนด้านหลังมีหมาแต่ด้านหน้าไม่มีใคร

ไทยรัฐทีวีของเราก็มีเทสล่า

รถพี่น้ำแข็ง อ๋อคุณน้ำแข็ง
ใช่ พี่น้ำแข็งเพิ่งซื้อเทสลามาพักนึงแล้วเหมือนกัน

ซื้อก่อนที่เขาจะลดราคาใช่ไหม ใช่ค่ะ

ขอเอา ให้น้ำแข็งไปพิสูจน์เหรอ
ขอยืมรถพี่น้ำแข็งมาวนรอบ

ตรวจจับวัตถุห้าส่วนหลักคือ

กรวยจราจร อ่า

เมตรแต่ถ้าทางตรงเซ็นเซอร์จะจับในระยะประมาณห้าสิบเมตร
และถ้าจังหวะขับอยู่มีอะไรมาใกล้มันก็จะร้องเตือนทันที
พี่น้ำแข็งให้ข้อมูลบอกว่าการทำงานของเซ็นเซอร์เนี่ยจะเน้นเรื่องความปลอดภัย
อ่า ยกมือไหว้เมื่อกี้ก็เห็นแต่ที่สังเกตถ้าเราคำนวณเป็นคนได้ก็คือป้ายก็ไม่น่า
เขาจอดดูให้เห็นเป็นคนดงคนเดินแล้วมันเห็นหมดเลยนะ
กลับไปดูตอนแรกที่เขาจอดนิ่งแล้วมีจักรยานมีคนมีอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
นี่รถคุณน้ำแข็งนะฮะ อ่าคุณน้ำแข็งอริยาผู้ประกาศข่าว รถพี่น้ำแข็งค่ะ
อยากดูที่มันเห็นจอคนข้างนอกด้วย

มันเห็นกระจกรถด้านหน้านี่นี่อันเมื่อกี้อันเมื่อกี้
อันนี้เห็นถ้าเห็นถ้าดูจากจอภาพช่วยหยุดไว้หน่อยได้ไหม
เมื่อกี้มีรถสวนไปทางซ้ายมีรถจอดอยู่ใช่ไหม

ถ้าข้างหน้าถามว่ามีกี่คนก็ ห้าหกคน
ค่ะแต่ว่าในเซ็นเซอร์จับได้สอง จับได้สอง
แต่โอเคละอันนี้ก็คือจับจับเซ็นเซอร์ได้ว่ามีคนใช่ไหม

แต่ที่วัดอะ มันไม่มีคนไง แต่ เซ็นเซอร์มันขึ้นมาไง ก็นี่
ก็ต้องรู้ว่าเออเซ็นเซอร์มันทำงานด้วยการจับอะไร
จับความร้อนจับรูปทรงจับแสงและเงาหรือว่าอะไร
คือบางทีเงาหมาอาจจะดูตัวยาวเหมือนคนหรือเปล่า
ที่มันมีบางจังหวะที่มันมีบางจังหวะเป็นคนเหมือนยืนแล้วมีย่อลงไป
เป็นแบบเหมือนลงไป เอามือลงพื้นอะ
คือวัตถุอย่างอื่นแต่ว่ามันอาจจะขึ้นเป็นรูปคนได้ไหม

แต่เราก็ไม่เห็นสุนัขอยู่ดีไม่เห็นหมาอยู่ดีแหละ
ที่วัดอะที่ว่าเซ็นเซอร์ขึ้นมาเป็นรูปคนอะ
ก็เขาเปิดกล้องหลังแล้วก็เห็นหมาตัวหนึ่งไงพี่อุ๋ย
แต่หมายถึงว่าที่ติไปเทสวันล่าสุด
ตอนพี่ติไม่ตอนพี่ติไม่เห็นใช่

เป็นไปได้ไหมที่คนนี้มันอาจจะคือสุนัขก็ได้
ต้องดูว่ามันจับจากอะไรเป็นแสงเป็นเงาเป็นอะไรหรือเปล่า

คนเดินขวาไปทางขวานู่นผ่านแวบไปนั่น เมื่อกี้เออเมื่อกี้
อยากดูกระจกข้างหน้า

ตอนเห็นกระจกกว้างๆนะต้องถอยหลังมานิดนึงเนี่ย

ถ้าสมมุติว่าเซ็นเซอร์เวลาจับที่มืดอะจับจากแสงและเงาเนี่ย
เวลาไฟรถมันสาดไปแล้วเป็นเงาเสาเงาเสาเมนอะไรอย่างนี้
มันว่าไปมันก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นอะไรแท่งยาวเดินผ่านไปหรือเปล่า
เนี่ยเพราะข้างหน้าเขาก็จะมีพวกเสาใช่ไหม

รถจอดอยู่มีเนี่ยขวามือก็จะมีพวกโกรธพวกอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เขาอาจจะเซ็ตไว้ว่าให้จับเป็นรูปทรงว่ารถคือจะเป็นแบบทรงโค้งสี่เหลี่ยมใหญ่
มีวงกลมล้อสี่อันถ้าเป็นจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นวงล้อสองอันอะไรอย่างนี้ไหม
คนอาจจะเป็นวงลีลีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน
เพราะมันไม่ได้เป็นภาพเหมือนวัตถุจริงทั้งหมดหรือเปล่าใช่ไหม
ไม่เป็นไรฮะก็เราก็พยายามพิสูจน์ให้แล้วติก็ไปแล้ว ค่ะ
แต่มันก็ยังหาอะไรที่มันเป็น
ต้องไปสัมภาษณ์เทสล่าแล้วมั้ง
สักคันไหมล่ะเอาสักคันไหมล่ะ ไม่เอาค่ะ

คุณผู้ชมมีใครมีใครใช้เทสล่าอยู่แล้วเจออะไรอย่างนี้ไหมคุณคุณผู้ชมลองส่งมาบอกเราหน่อยสิ

อะไรนะ น้องมิ้น
เลย เออคือถ้าถามมิ้นท์มิ้นมองว่าคือ
มองว่ายังไงมันก็น่าจะเป็นเงาเป็นอะไรอย่างนี้แหละ
แต่ว่าเวลาขับแล้วมันขึ้นมามันจะทำให้เราตกใจ

อะไรอย่างนี้นี่ไงมีคนบอกว่าเอาแล้วทีนี้เจอผีทุกโค้งแน่
มันเครียดนะคุณ เขาอาจจะไม่ได้เจอตลอดก็ได้มั้งใช่ไหม
อยู่ดีดีเขามาขึ้นตรงเมนหรือเปล่า หรือไม่ต้องอ่าลอง ก็ไม่รู้ไงคะ
วนรอบแบบในตัวเมืองอย่างเงี้ยหอนาฬิกาอย่างเงี้ย ลองวนกลางวันสิอยากรู้เดี๋ยว